มันคือมันมีอารมณ์ท้อมันมีมีอารมณ์ที่แบบผิด มีแบบเฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว มีไหมมีไหม
เรื่องขนาดนี้มึงอยู่ไม่ได้แล้วอ่อนไหวครับ เป็นคน อ่อนไหวแล้ว อืม อืมในวันที่คิดจะฆ่าตัวตายทำไมรอดมาได้ มันไม่ลั่นครับ
ปืนไม่ลั่น ปืนไม่ลั่นปืนพ่อพัง มันเป็นมันเป็นช่วงชีวิตที่แบบมันหดหู่มาก มันหมด มันเศร้ามันเหมือนอยู่คนเดียวในโลกมัน
ไปแต่งพงแต่งเพลงอะไรที่มันสะเทือนใจด้วยมันยิ่งจะไปกันใหญ่ไปกันใหญ่

แล้วก็แล้วก็แล้วก็จะไปไม่ไปถ้าไปก็ก็เป็นอัตวิบากกรรมที่จะต้องเป็นตายอีกกี่ภพ

ต้องคิดถึงฆ่าตัวตายนะคิดจริง

คือวันที่เออจำได้แล้ววันนั้นเป็นวันใกล้ๆกับวันที่สิบสองใกล้ๆวันแม่ไหว้แม่เสร็จวันที่สิบสามสิงหาโรบินวิลเลียมตาย อืม

ใช่ เขาอาจจะวิบากกรรมตัวเองตาย ผมโทรไปถามคุณจอยถามว่าออนไลน์ไปหาเขาถามว่า โรบินวิลเลียม อัตวิบากกรรมตัวเองฆ่าตัวตายด้วยวิธีอะไร มันจะมีใน Facebook
ซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านแปลไม่ออกจอยก็บอกมาว่าเขาแขวนคอตาย แล้วผมก็ ขอบคุณเขาแล้วก็ มันมีอะไรหลายอย่างที่ที่เกิดขึ้นกับผมที่ไม่สามารถที่จะบอกได้มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่มัน มันได้เห็นได้ได้รับความรู้สึกอิทธิพลอะไรมาจาก คุณล็อบบี้วิลเลียมเนี่ยครับ
เพราะหมอลักษณ์ต้องถามว่าจากเกา
พี่อ่ำเป็นคนออกกำลังกายดูแลตัวเอง เออมายังไง
ทุกอย่างไม่มีทีท่าจะแก่แต่เกาเนี่ยมันเป็นเพราะราหูเข้ามาจรหรือเป็น มันเป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่าครับ
เป็น ใครเป็นใครเป็น ได้ได้ได้

ไม่เอางี้นะพี่อำเนี่ยเขามีดาวอายุ
คือดาวอายุแปลว่าสุขภาพเนี่ย กุมอยู่กับจุดเกิด

โหรศาสตร์โบราณการก่อนครูโหนได้บอกไว้ว่า
ดวงลักษณะผู้ใดมีดาวอายุตามทักษะกุมชะตาเกิด

แต่จะเป็นคน ป่วยออดออดแอดแอด

เดี๋ยวเป็นโรคเกาะอยู่ก็หาย
เป็นโรคที่เหมือนกับไม่ต้องหาหมอก็ได้

โรคเป็นโรคทำให้เกิดความรำคาญ

เป็นโรคที่แปลกจะมีนู่นนี่นั่นอยู่ตลอด
ราศีไหนในปีนี้ฮะมีเกณฑ์ล้มหมอนนอนเสือฮะ

ราศีที่เข้าเกณฑ์มีเคราะห์ก็คือ
ชาวราศีสิงศ์ก็มีเคราะห์เพราะลาหูเข้า
โดยเฉพาะในห่วงเวลาตั้งแต่ประมาณ

พระหัสดีท่านยกถอยฉากออกเนี่ยน่าเป็นห่วง
ราศีกุมเพราะราศีกุมราหูก็เล็ง

อสุรินถึงลักษณะในบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกัน
อีกทั้งจันทร์มาทับรักท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสัน
ป่วยเจ็บตายไงก็ต้องระวัง
แล้วที่สำคัญคือคนที่เกิดปีชงทั้งหลายเนี่ย
คนที่เกิดปีขานนะเกิดปีวอกเกิดปีมะเสงเกิดปีกุล
ปีนี้เป็นสี่ปีที่ถ้าเป็นไปได้นะ
อย่าไปงานศพอย่าไปอยู่ในที่สุ่มเสี่ยงอย่าประมาท

นอกจากเราไม่ประมาทแล้วบางทีไม่ใช่เกิดเหตุเพศภัยหรือ
การเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุจากเราแต่เกิดจากคนอื่น
ก็หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ติดตัวด้วยความเคารพสัทธา
บางทีอาจจะเป็นกำลังหนึ่งของดวงจิตว่า

ถ้าก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องเรื่องอื่นนะ

พี่อ่ำเป็นคนราหูกุมจุดเกิด

พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมา
เสพสมจนสมสาร
แต่มีดาวเสาร่วมกดทับเอาไว้

แต่ตามดวงก็เก็บกฎเต็มทีเพราะ

จะมีจอยเนี่ยก่อนจะมีจอย มีเจ็ดคน
เมื่อก่อนครับ ทีละเจ็ด เจ็ด เจ็ดประจันบานเลยนะ

ก็พูดถึงตอนนั้นแล้วมันคงเป็น
ตอนนี้คิดถึงตอนนั้นมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีเลยครับ

ในการที่ทำให้ใครในนั้นได้เสียใจ

ผมไม่ได้อยากที่จะไป มีใครที่
จะต้องดูแลอะไรจิตใจอะไรกันขนาดที่เป็นครอบครัวใหม่นะครับผม

เพียงแค่ว่าผมอยากจะดูแล ครอบครัวเดิมแม่ ครอบครัวผม
ครอบครัวคุณจอยจอยแล้วก็ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับแค่นั้น

จอยมีอะไรที่เราถึงเลือกจอยตั้งแต่แรก
เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนจิตใจดี
คล้ายกับผมก็เป็นคนดีนะครับ
ที่เวลาเห็นใครที่ที่ ที่ต้องทุกข์ ดีเหมือนเรา

ถ้าเรามี แรงได้ เขาจะเป็นคนให้เขา จะเป็นคนคนนั้น

สมัยคุณจอยเขาเขาเรียนน่าจะอยู่ปีหนึ่งหรือปีสอง เนี่ย ค่ะ
ผมก็ลงมาจากร้านตอนนั้นร้านเลิกแล้ว
ลงมาพี่อิงแล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง
ผมว่า เฮ้ยผู้หญิงนั้น
เห็นอยู่ประมาณจากนี่ไปเนี่ยไฟเนี่ยครับ
แล้วก็เดินเข้าไปหน้าใกล้เขาตรงนี้

เดี๋ยวเจอกันนะ

เขาก็ตกใจเขาก็กลัวว่าโรคจิตหรือเปล่า
เจอครั้งแรกพี่รู้สึกผูกพันกับผู้หญิงคนนี้เลย

แล้วจะบอกเขาเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวจะเจอเมื่อไหร่

เป็นนักเออแมนดี้มันเป็นนักร้องที่แกรมมี่

จอยเป็นพี่สาวแมนดี้ นี่ฮะโลกมนุษย์
ก็เลยมาเจอกันก็เลยสารสัมพันธ์กัน

ต้องบอกว่าเป็นครอบครัวที่ทุกคนมอง

น่าจะสิบสามปีสิบสี่ปีอะครับ
ถ้านับตั้งแต่วันที่เจอกันก็น่าจะ

โอ้โหมันต้องใจแข็งมากเลยที่จะต้อง
ที่จะต้องบอกเขาอะครับ ผมเลือกผม อืม

ผมเลือกเอางานผมเพราะผมคิดว่างานเนี่ยมันมัน
มันช่วยทำให้ทุกอย่างนี่มันคลี่คลายได้

ขอความเป็นส่วนตัวของฉันจริงๆหน่อยนะ อืม

คือ ดวงชะตานี้

ก็คือในประมาณสักห้าปี

อันนำไปสู่การพัดพราก ห่างแยก ค่ะ
แต่ในดวงชะตาพื้นเดิมมันมีอยู่ว่า

การจัดการให้กับเราเรียบร้อย
เช่นไปทำงานที่มีแกรมมี่ดูแล

เราจะมาลงมือทำเอง
ปัญหาสรรพเคราะห์มันจะมาเต็มเลย
ผมทายว่าที่ผ่านมาเนี่ย

ความเป็นคนที่เหมือนกับเราคุกคลี
เราก็บอกว่าไม่ได้นะอย่ามายุ่งกับฉันเรื่องนี้

ใช่ครับห้าปีแล้วด้วยครับผม แล้วไม่มี

เขามีผู้ชายคนอื่นก็ไม่มี ไม่ค่ะพี่อำไม่มีผู้หญิงคนอื่น

อย่าซูม

พี่อำพี่อำรู้ไหมว่าเรื่องพี่อำเนี่ย

แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับครอบครัว

วันนั้นผมรู้เพราะผมได้

ผมเห็นว่าเคยมีเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนที่

ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่ศักดิ์สิทธิ์
ทำให้ผมรู้สึกว่าผมทำงานไม่เต็มที่

ในเมื่อคนอยู่ใกล้ตัวที่สุดมันยังไม่เข้าใจ อืม

คุณลืมไปว่าคุณน่าจะหาจุดร่วม
และสงวนจุดต่างตั้งแต่แรกให้เป็นกติกา

แล้วผมก็ยังปรารถนานะวันหนึ่งครอบครัว

ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ได้ติดต่อ กันอยู่ตลอดเวลานะครับ

หลังจากที่คุณคุณจอยกับแอลลี่

นี่คืออิทธิพลของลาหูใช่ไหมฮะ

แสดงว่าคนที่ตอนที่เขาย้ายเข้ามาราศีสิงศ์

ก็มีโอกาสจะเจออย่างพี่อ่ำอย่างนี้ได้ไหมครับ มีสิทธิ์คนเกิดรา
วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา ไปจนถึงประมาณปลายปีสองพันห้า

สองพันห้าร้อยหก ปีครึ่งอะ ปีสองร้อยหกสิบ โอ้โห
คือหมายถึงก็อาจจะมีปัญหาอาจจะเป็นอย่างนี้ได้
ราหูมาทับคนเกิดราศีสิงศ์เล็งคนเกิดราศีกุม
มันก็จะมีปัญหาว่า ทะเลาะกับคนรักห่างไกลพัดภาคแต่บางทีไม่เกี่ยวข้องเลย
เขาต้องโยกย้ายไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศอาจจะก็มีอะไรอย่างนี้นะ
ราศีไหนในปีนี้มีดวงที่จะหย่าร้างฮะ
ราศีที่ต้องระวังและตั้งสติ ก็คือราศีสิงห์ที่ราหูโคจรทับตั้งแต่ สิบหก มกราคม
บวกไปปีครึ่งแล้วราศีกุม ส่วนราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวัง
เพราะดาวเสาทับอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่า
คุณใช่คู่แท้กันหรือไม่ ก็คือห่วงเวลาที่มันจะเจอเหตุและเพศภัย
ถ้าจบนะไม่ใช่ผมแช่งมันแปลว่าเราไม่ใช่คู่ร่วมบุญร่วมชีวิตกัน
แต่ถ้าเกิดวันผ่านไปได้ก็โชคดี

หรือรวมทั้งคนที่เพิ่งเริ่มปะกัน
แล้วอยู่กันด้วยความรุ่มหลงขาดสติ

ก็คือราศีสิงศ์ราศีกุม

แต่อย่างพี่เป็นคนตัดสินใจว่า

แล้วก็เลือกที่จะแยกกันอยู่

แล้วเราก็ยังอยู่ในขั้นตอน

เราไม่ต้องการให้ใครมาให้

เรารู้สึกว่าแล้วบางคำบางพูด

แล้วลาหูออกไปหรือยังอะ
เหมือนกับพื้นที่นี้มีพี่จุ๋มมานั่งมีประเทศมานั่ง แล้ววันหนึ่งเราบอกว่าต้องกลับคืนมาคงรัก
ความรักอีกครั้งผมก็เห็นว่า

โดยเฉพาะหลังจากนี้เป็นต้นไปและชัดเจน

ดาวพระฤหัสบดีจะโคจรเข้ามาเล็งดวงชะตาอีกครั้งหนึ่ง

ความรักที่หายไปก็จะกลับคืนมา

คนที่โดนราหูมาเมื่อสองปีที่แล้ว
คุณต้องอดทนอีกนิดนึงถึงสิงหาคม
ถ้ามีศรัทธาแน่นอนคนเกิดราศีกันราศีมีน

มาเลยซูมมาเลย
กำลังใจสำคัญของพี่อำอันหนึ่งคือน้องแอลลี่

แอลลี่ให้กำลังใจพี่อำยังไงบ้าง?

แต่เป็นความรู้สึกผูกพันที่เราเป็นพ่อที่เราจะต้อง
ได้รับจากเขาในอิทธิพลที่เราจะต้องทำให้

ป๊าไปทำงานป้าป๋าสู้นะป๊าป๊า
หายเร็วๆ นะ อ่านั่นก็คง อาจเป็น อันนั้น ทั้งหมดคือกำลังใจ อืม
เล็กน้อยที่เราอาจจะอยากจะได้มากกว่านั้น
ก็คือการกอดได้มาเยียวยาได้มา
โอ้ยได้มานวดได้มาอะไรเงี้ยได้มาเอาใจใส่แต่จริงๆ
คือตัวเขาชีวิตเขาอะครับ

ถูกต้องเลือดของเราอยู่ในกายเขา
เคยพูดไหมว่าเขาอยากให้พ่อแม่กลับมาอยู่ด้วยกัน?
เพราะปุตตะเป็นมรณะไม่ใช่คุณอ่ำเป็นคนเร็วนะ

เหมือนเคาะซ้ำกรรมซัดวิบัติ

หมาตัวหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจเลย

พี่อำเหมือนเริ่มจีบพี่จอยใหม่ๆเลยป่ะ
พยายามทำคะแนนให้เขา